เราจะต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนจะไปตลาดค่ะช่วงเช้านี้นะคะ
วันนี้ย้ำว่าฝนยังคงเยอะในหลายพื้นที่นะคะ
ปัจจัยเกิดจากร่องฝนคุณผู้ชมเห็นไหมคะที่เป็นสีส้มเลยคาดผ่านไปแบบนี้
พาดผ่านตอนกลางของประเทศพอดีนะคะ
นี่แหละเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดฝนตกนะคะ
ประกอบกับลมฝนประจำฤดูค่ะพัดขึ้นมาจากทะเลอันดามันแบบนี้นะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบรายชั่วโมงกันหน่อยนะคะ

ไม่เห็นเมฆเลยท้องฟ้าใสจังเลยวันนี้คงไม่มีฝนหรอก
คุณผู้ชมค่ะนี่ฤดูฝนนะคะสังเกตแบบนี้ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วฟ้า
ฟ้าแจ้งจากปากนะคะ ภาษาที่ฉันเรียกแบบนี้นะคะ
ตอนบ่ายมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดฝนตกเห็นไหมคะ
ช่วงเวลาที่เกิดฝนตอนเช้าเนี่ยมันไม่มีแต่พอช่วงบ่ายปุ๊บมาแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนบนภาคกลางเห็นไหมคะภาคตะวันออกเป็นสีเหลืองอะค่ะ
นี่แหละค่ะจุดรับลมฝนของภาคตะวันออกจะทำให้มีฝนค่อนข้างเยอะนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นคุณผู้ชมค่ะหลายคนบอกว่าฉันจะไปเที่ยวเกาะ
ฉันจะไปเที่ยวน้ำทะเลโอ้โห พักไว้ก่อนนะคะ
ฝั่งอันดามันสูงมีความเป็นไปได้นะคะที่อาจจะสูงสามเมตรขึ้นไป
ทีนี้ฝั่งอ่าวไทยก็สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเพราะฉะนั้นงดไว้ก่อนนะคะ
มาดูเรื่องของพายุกันค่ะตรวจสอบเจ้าพายุคมปะสุกันหน่อย
เห็นไหมคะเป็นวงกลมสีชมพูตรงนู้นนะคะ
เขาจะพัดขึ้นเกาะไหลำในช่วงคืนนี้นะคะ
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเขาเป็นโซนร้อนนะคะ
แต่เป็นโซนร้อนกำลังแรงนะแล้วมีความเป็นไปได้
ที่เขาจะพัฒนาตัวขึ้นไปเป็นไซโครน
ไซโครนคือพายุระดับสูงสุด
พอพัดขึ้นเกาะไฮล้ำนะคะวันถัดไปพัดขึ้นเวียดนาม
แล้ววันถัดไปพัดเข้าลาวต่อ
ช่วงนั้นแหละค่ะจะเกิดผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
ทำให้มีฝนตกช่วงภาคอีสานตอนบน
และลามเข้าไปนิดนึงนะคะไปที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ
แต่ที่จะเป็นฝนตกหนักจริงจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอ้โหหลายคนบอกว่าวางแผนแล้วจะไปเที่ยวนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนนิดนึงนะคะสุดสัปดาห์นี้นะคะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะ
ฝั่งรับลมในฝั่งอ่าวไทยก็คือจังหวัดตราดค่ะ
ฝนตกเยอะฝนตกไม่หยุดต้านไม่อยู่จริงนะคะ
เนี่ยค่ะตกติดต่อกันหลายวันแล้ว
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเขาสมิง
น้ำจากคลองห้วยไร่ค่ะพอฝนมันตกเยอะน้ำมันก็เยอะ
ไหลบ่าเข้าท่วมเรือกสวนไร่นาและ
บ้านของชาวบ้านค่ะระดับน้ำสูงแค่ไหน
ดูเอาเองนะคะน่าจะประมาณสองเมตรนะคะ
บ้านของเจ้าของสวนถูกท่วมมิดเลยค่ะ

ส่วนคนไปไหนต้องอบพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะในพื้นที่จังหวัดตราด
เพราะว่าระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
แล้วฝนก็ไม่หยุดตกจริงค่ะ
เหนือตอนล่างเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตอนนี้

แล้วก็มีความกังวลว่าฝนจะตกลงมาเพิ่ม

ชาวนาเร่งเก็บเกี่ยวข้าวในนาที่ถูกน้ำท่วมนะคะ
หลังจากฝนติดต่อกันหลายวัน
น้ำท่วมเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพมุมสูงแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าข้าวเนี่ยอายุยังไม่ถึงช่วงเก็บเกี่ยวเลยนะ
แต่ชาวนาบอกไม่ไหวต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
จำใจค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพายุจะเข้ามาอีกนะคะ

ฉะนั้นชาวนาบอกว่ายอมขาดทุนแล้วกัน
ดีกว่าปล่อยให้นาข้าวจมน้ำแบบนี้
และเดี๋ยวจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
ตลอดสัปดาห์นี้นะคะมีฝนที่มากน้อยแตกต่างกันไป

เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญนะคะ

ทานผลไม้เพิ่มเข้าไปอีกสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ